ส่วนเมื่อวานนี้ก็ กลุ่มคนที่เป็นญาติของน้องก่อย่าสาวประเภทสองที่โดนทำร้ายร่างกายแล้วก็เสียชีวิตไปนั่นก็แค้น
เดี๋ยวให้ดูจังหวะตอนที่บรรดาเพื่อนคนรู้จักของน้องก่อย่า
แล้วเขาทำยังไงกันไปดูกันนะ
สำหรับทุกคนสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำหรับสำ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

ไปเจอกับผู้ตายครับผู้ตายก็คือน้องก่อย่าเนี่ยยืนอยู่ข้างรถ
ก็มีการพูดคุยชักชวนขึ้นรถมา
แล้วจับน้องก่อย่ากดหัวเอามีดจี้
ค้นตัวดูอ้าวไม่มีเงินนี่
มีเพียงแค่มือถือเครื่องหนึ่งครับ
ก็เลยบอกให้น้องก่อย่าเนี่ยโอนเงินมาให้
ค่ะ แต่น้องก่อย่าไม่โอน
อาร์ตทำยังไงล่ะเอาค้อนทุบไทยทอยไปหนึ่งครั้ง
พกค้อนมาด้วยอะ
จนกระทั่งน้องก่อย่ายอมโอนเงินให้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ
หลังจากนั้นน้องก่อย่าเงยหน้าขึ้นมา
อาร์ตยังไม่พอนะเอาค้อนตีจนสลบเลยอะ
แล้วขับรถพาร่างของน้องก่อย่าไปที่กลางสะพานข้ามคลอง
จังหวัดปฐุมธานีห่างจากจุดที่คนไปพบศพเนี่ยห้าร้อยเมตรครับ
แล้วก็พยุงน้องก่อย่าออกมาจากรถ
ตอนนั้นน้องยังมีชีวิตอยู่นะ
น้องยังหายใจอยู่ยังไม่เสียชีวิตครับ
แต่มีการเอาโซ่คล้องดัมเบล

คือดัมเบลที่เขาเอาไปเอาไปที่จะใช้ก่อเหตุนะนะ
เป็นดัมเบลสีน้ำเงินนะประมาณห้าโล อาร์ต
ตั้งใจว่าจะเอาดัมเบลนี้ถ่วงถ่วงก่อย่า

แต่ปรากฏว่าคือด้วยความที่ดัมเบลมันน้ำหนักมันห้าโลเองค่ะมันน้อยกว่า

เบลอันนี้แหละล่าโซ่แบบพันคอ

โอ้โหแล้วก็โยนมือถือของน้องก่อย่าลงไปด้วยนะ

ขับรถไปจอดไว้ที่บ้านพักแถวสายไหมแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
แต่ตำรวจเนี่ยโหตามไปจนเจอนะไปจับได้ที่เกสเฮาส์
เนี่ยดอมตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะ
จะไปชนบุรีนะเอาเมียของตัวเองซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วย

ใช่หลังจากก่อเหตุแล้วนี่แหละค่ะ
ชิงเอามีดจี้แล้ว แล้วก็ค้อนทุบ เอามีดจี้แล้ว อ๋อค้อนทุบ เรานอนไปผมก็เลยขับพาเขามา ยัง ยังผมก็เดี๋ยวจะเข้าไปชดใช้กรรมนะครับในคุก ก็ในสิ่งที่ผมทำมาผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบไม่อยากจะทำอย่างนี้เลย แล้วตอนตัวทิ้งคอมันเขาตายยัง ยังไม่ตายเลย
แล้วแป๊ะทำทำไม ครับ ทำ

พออาร์ตสารภาพเสร็จครับ
เจ้าหน้าที่ก็พาไปชี้จุดที่ทิ้งร่างน้องก่อย่า

ห่างจากจุดที่พบศพเนี่ยห้าร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ดำน้ำหาวัตถุพยานอื่นนะ
จนไปพบดัมเบลเมื่อสักครู่สีน้ำเงินน้ำเงินฟ้านั่นน่ะ

แล้วก็มีสร้อยคอสามกษัตริย์อีกหนึ่งเส้นครับ
ก็ส่งมอบของกลางให้ตำรวจสภคลองหลวง
นำไปใช้ในคดีต่อไป
แต่ว่าเอาจริงนะที่ตำรวจเขาแกะรอยได้
หลังจากที่ก่อย่าโอนตังไปให้แล้วใช่ไหม
ปรากฏว่าเรื่องของการโอนตังค์สลิป
มันเข้าไปเด้งไปในอีเมลของน้องก่อย่า

ตำรวจเขาก็เลยแกะรอยต่อจนตามไปรวบตัวได้
คิดดูสิบ้านอยู่สายไหม

เอาศพไปทิ้งที่ปฐุมธานี
แล้วหนีไปที่ชนบุรีเลย
ทางคดีเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจแจ้งข้อหากับนายอาร์ต
หรือว่านายยุทธพลในข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยกระทำทารุณโหดร้ายด้วยนะ
แล้วก็มีข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ

มีข้อหาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตาย